ผู้ชายชาวต่างชาติมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวชาวไทย
ริมถนนใกล้สี่แยกไฟแดงตรงบริเวณพัทยากลาง
ซึ่งเป็นใจกลางเมืองเลยค่ะเนี่ยค่ะประมาณตีสามที่ผ่านมา
ก็มีคนแจ้งบอกมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกับหญิงไทย
มีเพศสัมพันธ์กันตรงใกล้สี่แยกไฟแดง
สายสามตัดพัทยากลางหรือที่คนพัทยาเขาเรียกว่า
แยกชุมสายเมืองพัทยานะคะ ในคลิปเนี่ยเป็นชายชาวต่างชาตินะคะ
ผมสีทองอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ก็มีเพศสัมพันธ์กันอยู่ข้างเสาไฟฟ้าแรงสูง
ไม่สนใจผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปสำรวจตรงจุดนี้นะคะ

มีแว่นสายตาตกอยู่นะคะ
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงร้านค้า

ก็พบว่าที่มาที่ไปของพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือชาวต่างชาติเดินเข้าไปหาหญิงสาว

แล้วเหมือนกับมีการพูดคุยอะไรกันบางอย่าง
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่เราเห็นในคลิปนะคะ
คนถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค
จะไปตลาดแล้วรถติดไฟแดง

ก็เลยเอามือถือมาถ่ายแล้วแจ้งตำรวจ
เพราะเขามองว่านี่เป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยว

ทั้งสองคนก็รีบสวมเสื้อผ้าแล้วก็เดินหนีไปค่ะ

ให้เขาเข้ามาช่วย ออก

ว่าใกล้จะเข้าปีใหม่
เพื่อนบ้าน ชาวต่างประเทศและจังหวัดใกล้เคียง

อยากให้เราช่วยกันรักษาภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวของเราต่อไป
ช่วยกันกดขันนิดนึงครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับผม
นี่แหละค่ะก็ได้คลิปจากพลเมืองดีก็

ตอนนี้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะรีบนำตัวมาสอบสวนว่ากันไป

เพราะว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะคะ